คุณผู้ชมคะดูเรื่องนี้หน่อยค่ะเหตุการณ์จริงมันเกิดขึ้นมาสามเดือนแล้ว
แล้วมันยังไม่มีความคืบหน้าทีนี้ครอบครัวฝั่งผู้ที่เขาเสียหาย
ผู้ที่ได้รับผลกระทบก็เลยมาร้องเรียนเรื่องนี้ค่ะ
บอกว่าพ่อถูกรถเกรดถนน
นี่มีภาพจากกล้องวงจรปิดด้วยรถเกรดถนนของกรมทางหลวงเนี่ยถอย
ทับจนพ่อเสียชีวิต ชีวิตพ่อถูกพรากไปผ่านมาสามเดือนแล้ว
ความคืบหน้าเรื่องนี้ยังไม่มีเลยนี่ เห็นภาพจากกล้องวงจรปิด
ตอนที่เกิดเหตุเลยนะคะ แล้วก็บอกว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนาที่ผ่านมา ครับ
พ่อของฝั่งผู้ร้องเนี่ยนะโดนรถเกรดถนนของโครงการก่อสร้างทางหลวง
หมายเลขสี่สองสำนักก่อสร้างทางที่หนึ่งกรมทางหลวงเนี่ย
ถอยหลังมาทับจนเสียชีวิตนี่คือที่บ้านโต้นนค่ะ
อำเภอนาทวีจังหวัดสงขลาแล้วจับภาพจากกล้องวงจรปิดได้
เดี๋ยวมันมีเสียงด้วยคุณผู้ชมจังหวะที่คนกรี๊ดเดี๋ยวจะให้ฟังค่ะ
เนี่ยเห็นไหมจังหวะที่ถอยแล้วแบบคนก็กรี๊ดอะค่ะ
ชาวบ้านที่อยู่ตรงนั้นน่ะเห็นนะเห็นตั้งแต่ตอนที่ฝั่งพ่อเนี่ย
ขี่มอเตอร์ไซค์ข้ามไปยังถนนอีกฝั่งหนึ่งไปชะลออยู่ตรงท้ายรถเกรดถนนน่ะ
แล้วรถเกรดถอยหลังมาพอดีคือคงมองไม่เห็นมอเตอร์ไซค์
เป็นรถใหญ่ด้วยเนอะ ใช่แล้วก็ทับไปเลยอะ
นักข่าวของเราค่ะไปเจอลูกสาวลูกสาวคือคุณกฎชกรเจริญสุขค่ะ
บอกว่าคุณพ่อเนี่ยอายุหกสิบสามปีแต่เหตุการณ์นี้มันล่วงเลยมาสามเดือนกว่าแล้ว
มันเกิดขึ้นตั้งแต่มิถุนาคดียังไม่คืบหน้าเลยค่ะ
ครอบครัวก็ร้องไปที่กรมทางหลวงไปแล้วสามรอบ
ร้องไปยังกลุ่มงานเรื่องราวร้องทุกข์สำนักนายกในรอบนึง
แต่เรื่องก็ยังเงียบค่ะ ทีนี้ก็เลยถามไงว่าเอ๊ะ แล้วตำรวจล่ะ

ตำรวจ พนักงานสอบสวนส ภ.พูดคุยกัน ตกลงเรื่องค่าสินไหมกันนาทวี เนี่ยนะคะ
ยังไม่สามารถสรุปสำนวนคดีได้

กลัวว่าเดี๋ยวเรื่องจะเงียบหายไป
เพราะว่าหลังจาก เกิดเหตุ ไม่มี หน่วยงานไหน ติดต่อ มาเลยค่ะ นี่ตั้งแต่เกิดเหตุนี่ทาง บริษัท มีการช่วยเหลือดูเอ่อยังไ
มีร้องเรียนไปที่กรมทางหลวงจำนวนสามครั้ง
ก็คือยังรอยังรอดำเนินการอยู่
แล้วก็ร้องเรียนที่สำนักนายกอะค่ะหนึ่งครั้ง
ก็คือยังไม่มีการตอบรับกลับมาค่ะ

ตอนนี้ยังไม่ได้สรุปสำนวนคดีค่ะ
ว่าเป็นในในทางไหนอะค่ะ

เป็นคนเลี้ยงดูคุณแม่แล้วก็ดูอุปการะเลี้ยงดูหลานนะคะ
นี่สิ่งที่ลูกสาวบอกนะคะ

แม่กินไม่ได้นอนไม่หลับเลยต้องไปหาหมอหมอก็ต้องให้ยานอนหลับมาตลอดนะคะ
ที่สำคัญแม่ก็มีโรคประจำตัวแม่เป็นความดันด้วย
อยากให้ทางต้นสังกัดออกมารับผิดชอบกับเรื่องนี้หน่อย
เพราะว่าทางฝั่งเธอเนี่ยก็เป็นเหมือนคนครอบครัวผู้สูญเสียนะ
พ่อที่เคยเป็นเสาหลักของครอบครัว
ทีนี้เรื่องทางคดีกับตำรวจเนี่ยเมื่อสักครู่
ดิฉันบอกไปว่าพนักงานสอบสวนสพนาทวียังไม่สรุปสำนวนคดีใช่ไหมคะ

เราก็เลยไปถามทางด้านผู้กำกับที่สภนาทวีค่ะ
พันตำรวจเอกนิสิตสาและเนี่ยนะคะ
บอกว่าพนักงานสอบสวนตอนนี้กำลังรวบรวมหลักฐาน
ซึ่งอยู่ในขั้นตอนการสอบสวนผู้กระทำผิด
ส่วนเรื่องของการเจรจาค่าเสียหายค่าเยียวยาต่างเนี่ย
ฝั่งครอบครัวผู้สูญเสียกับฝั่งรถเกรดคู่กรณีเนี่ยตกลงกันแล้ว

แล้วการดำเนินการทางคดีเนี่ยเดี๋ยวตำรวจจะมีการสรุปสำนวนส่งฟ้อง
ตำรวจยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่าย
งั้นต้องฝากผู้กำกับที่สพนาทวีด้วยนะคะ
เพราะว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นมาตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนาแล้ว
ฝากเร่งดำเนินการให้กับครอบครัวผู้สูญเสียด้วยค่ะ